ไหม้บ้านเพราะว่าไฟฟ้ารัดวงจร

ไปช่วยเก็บของข้างในให้บ้านหน่อย

มีคุณค่ากับเธอมากแต่คืออะไรล่ะ

ที่เดียวกันใช่ไหม
อันนี้รูปเหรอเหลือรูปยายอีกอันหนึ่งเนาะ
มูลค่าทางจิตใจมันประเมินไม่ได้เลยคุณผู้ชม
เป็นรูปของพ่อเลี้ยงของพี่ผู้หญิงคนนี้ฮะ
นี่คือพี่วิยดาอายุสี่สิบสองปีร้องไห้น้ำตานองหน้าเลย
เพราะว่าเห็นบ้านตัวเองเนี่ยเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะ
โดนไฟไหม้นี่ที่ตำบลบัวทองอำเภอเมืองบุรีรำครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเขาก็เร่งฉีดน้ำดับไฟไป
คุณผู้ชมดูสิโอ้โหควันยังกลุ่นไฟยังติดอยู่

ทำไมกังวลใจเหมือนห่วงของอะไรในบ้าน
น่าจะมีอะไรที่มีทรัพย์สินมีมูลค่าเยอะแหละ
แต่พอได้คำตอบว่าอ๋อเป็นรูปของพ่อเลี้ยงที่แขวนอยู่ในบ้าน
แล้วพี่วิยดากลัวว่ามันจะไหม้ไปกับกองไฟครับ
ก็เลย เข้าไปไปเอารูปมาให้คุณวิยดา
พอได้มาพออยู่ในมือตนเองก็ถือมา
แล้วก็มานั่งดูร้องไห้อยู่ตรงนี้ครับตรงเก้าอี้ตรงนี้เลย
พี่วิยดาบอกว่าพ่อเลี้ยงเธอชื่อ พ่อเวน
พ่อเวรเกิดบุตรอายุเจ็ดสิบปีเป็นเจ้าของบ้านนี่แหละ ครับ
ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยนะ พ่อเวรก็เลี้ยงดูเธอ

แล้วพ่อเลี้ยงก็ยังผูกพันกับบ้านหลังนี้มาก
แต่ก่อนพ่อท่านจะเสียไปเนี่ยก็สั่งเสียให้ทุบบ้านหลังนี้ทิ้งซะ
แต่ลูกชายของพี่วิยดาลูกชายเธออายุสิบสี่ปี
ไม่ยอมไม่ยอมให้ทุบบ้านของคุณตาขอเข้ามาอยู่ต่อ
แล้วบางครั้งเวลาคุณวิยดาดุลูกตัวเองเนี่ย
ลูกจะทำยังไงรู้ไหมคุณผู้ชมจะมาจุดทูบ
เอาน้ำเอาข้าวมาปรับทุกข์กับคุณตาเว
มาฟ้องตา มาฟ้องตาเพราะว่าผูกพันไงคุณผู้ชม
แล้วคุณวิยดาเชื่อว่าไฟไหม้ครั้งนี้
ไม่ได้เกิดจากลูกชายจุดทูปไหว้คุณตาหรอก
เพราะว่าตอนที่ไฟปะทุขึ้นมาเนี่ย
ได้ยินเสียงเหมือนไฟช็อตแป๊ะแป๊ะแป๊ะเปรี้ยเปรี้ยแบบนี้จากในบ้าน
ตอนนั้นเข้าไปดูในบ้านไม่เห็นมีควันอะไรนะ
แล้วก็ไม่เจอลูกชายด้วยเห็นแต่มือถือเนี่ยชาร์จเอาไว้
จนพอขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามหาลูกชายกลับมาอีกที

เจ้าหน้าที่ใช้เวลาอยู่ ยี่สิบ นาทีคุมเพลิงไว้ได้สำเร็จ
แต่ไฟก็ไหม้ตัวบ้านแล้วก็ทรัพย์สินเสียหายไปหมดแล้ว
โชคดีว่าไม่ได้ลามไปบ้านอื่นครับ

เพราะว่าสายไฟในบ้านก็เก่าแล้วคุณผู้ชม
เดี๋ยวต้องรอพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่ะ